ความทุกข์ใจของหนุ่มผู้รับเหมาที่ระยองนะคะต้องโร่เข้าแจ้งความเลย
จอดรถกระบะทิ้งไว้ข้ามคืนเดียวเอ้าหายไปแล้ว โอ้โห

เป็นผู้รับเหมาที่นำภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรมาบตาพุธที่ระยองนะ
เขาบอกว่ารถกระบะยี่ห้ออีซูซุสองประตูสีเทาหมายเลขทะเบียนบใบไม้มม้าเจ็ดหกแปดสองบุรีรัมย์เนี่ย
ถูกขโมยไปเมื่อตอนตีสองเมื่อคืนนี้เองค่ะ
นายทองนาคบอกว่าเขาอะเอารถคันนี้จอดไว้ข้างอาคารพาณิชย์สามชั้นถนนหลังเมืองใหม่มาบตาพุธ
จอดไว้ตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมห้าโมงเย็นแปดโมงเช้าอีกวันหนึ่งก็คือแปดโมงเช้าวันที่สิบเนี่ย
จะไปเอารถอุ้ยรถหายไปไหนไปขอดูกล้องวงจรปิดโอ้โหเห็นเลยค่ะตีสอง
มีผู้ชายสองคนขับรถเก๋งสีดำไม่ทราบยี่ห้อและทะเบียนมาจอด
จากนั้นก็ลงมาใช้เวลาแค่สิบสี่นาที
ขับรถของเขาออกไปเลยตอนช่วงตีสองเจ็ดนาทีค่ะ
ขับหนีไปตามถนนหลังเมืองใหม่มาบตาพุธค่ะ
ไม่ทราบครับ สี สีประมาณสีสีดำเนี่ยครับ

แล้วเห็นคนลงมาไหม เห็นคนลงมาครับ

ซึ่งนายทองหน้าคนนี้เนี่ยเขาตรวจสอบเส้นทาง

ไฟแนนซ์บอกไม่มีไม่ได้ส่งใครมายึดรถเลย

เบื้องต้นตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียงเพิ่มเติมแล้ว
เพราะว่ากล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ริมถนนเนี่ยมองเห็นไม่ชัดค่ะเพราะมันมืด
ก็เดี๋ยวจะเอาภาพเหล่านี้นี่แหละมาประกอบเป็นหลักฐาน
เพื่อจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปให้ได้นะคะ